ลงกันต่อเนื่องเลยนะคะไปที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ไปดูบรรยากาศการช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูในพื้นที่นี้
หลังจากได้รับผลกระทบจากน้ำป่าหลากเข้าท่วม
สร้างความเสียหายต้องถือว่ารุนแรงมากกว่าทุกปีเลยนะคะ
ไปติดตามกันกับคุณอรพันธ์ขันทองคำ
รายงานมาจากอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญค่ะ
ที่อำเภอนพิตำนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดนะคะในจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากเจอฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม
แต่ว่ายังโชคดีนะคะที่ในตัวอำเภอเองรวมไปถึงศูนย์ราชการต่างๆ
ไม่ได้รับความเสียหายนะคะซึ่งที่นี่ค่ะจะเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือ
ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
โดยพบว่าเมื่อวานนี้นะคะมีหน่วยงานทางภาครัฐเอกชนและประชาชน
รวมไปถึงอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยนำสิ่งของเข้ามาบริจาคให้ชาวบ้าน
ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยของทั้งหมดนะคะ
จะถูกลำเลียงไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่แปด
ตำบลกรุงชิง ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวในอำเภอนะคะ
ที่เสียหายหนักมากที่สุดเนื่องจากอยู่ติดกับเทือกเขา
ส่วนพื้นที่ด้านล่างลงมาอย่างเช่นตำบลนพิตำนาเหรงและกะหรอนะคะ
มีเพียงน้ำท่วมถนนและบ้านเรือนบางส่วนเท่านั้น
ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำลดลงกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
ขณะที่ว่าการอำเภอและศูนย์ราชการที่ไม่ถูกน้ำท่วม

ไปช่วยพื้นที่ตำบลกรุงชิงด้วย
ด้านปลัดอำเภอนพิตำนะคะเปิดเผยค่ะว่า

หลังจากก่อนหน้านี้ชาวบ้านติดเกาะถนนถูกตัดขาด
เบื้องต้นนะคะได้เร่งนำถุงยางชีพแจกจ่ายให้ชาวบ้าน

พร้อมเข้าซ่อมแซมถนนเข้าหมู่บ้านที่เสียหายค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะเร่งสำรวจความเสียหาย
เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนต่อไปนะคะ
รวมไปถึงถนนหนทางและบ้านเรือนที่เสียหายค่ะ

อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากอำเภอนพิตำ